ข่าวนี้ดูไว้เป็นอุทหรณ์นะคะเรื่องใกล้ตัวสำหรับคนที่รู้ว่าเสี่ยง
แต่คงต้องขอลองสำหรับคนที่ ชอบซื้อลอตเตอรี่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างนะ
เราไปซื้อลอตเตอรี่แบบซึ่งหน้าแบบนี้พี่เบิร์ต ครับ
เรายังถูกหลอกจำได้ไหมคะหวยอลวนอลเวงเนี่ยมีตั้งหลายภาค
ล่าสุดค่ะคุณป้าท่านหนึ่งที่ชายภูมินะฮะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ผ่านโลกออนไลน์
จริงยังถูกหลอกโลกออนไลน์ก็ถูกหลอกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าพฤติกรรมของคนที่มาหลอกป้าเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้เอาคนที่ตกเป็นเหยื่อก่อน

คุณป้าเฉลียวป้องขันที่บอกว่าเป็นผู้โชคดีเนี่ย
เพราะว่าแกไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วก็แกก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่สุดท้ายแล้วแทนที่จะไปกองสลากไปรับเงินต้องไปโรงพักค่ะ

คุณป้าเฉลียวเนี่ยแกเฉลียวใจนะว่าแกจะโดนหลอกหรือเปล่า
หรือว่าทางฝั่งคนขายจะตุกติกกับแกหรือเปล่านะฮะ
แกตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวโรงพักบ้านเข้าที่ชายภูมิเลยนะคะ
หลังจากที่แกไปซื้อสลากออนไลน์กับผู้ค้าแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ทางผู้ค้ากลับบอกว่าป้าเอาแบบนี้เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้ที่บ้าน
แกก็ดีใจนะแต่มันมีแต่ค่ะแต่ขอจ่ายแค่หนึ่งล้านบาทก่อน
จากหกล้านขอจ่ายล้านเดียวก่อนแล้วที่เหลือจะทยอยจ่ายให้ทีหลัง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เหลืออีกห้าล้านบาทเนี่ยจะทยอยจ่ายให้เมื่อไหร่นะฮะ
ทางแม่ค้าขายสลากออนไลน์อ้างบอกว่าที่บริษัทเนี่ยถูกพนักงาน
งัดตู้เซฟแล้วก็ขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่เก็บเอาไว้ไปด้วย
ทำให้บริษัทไม่มีต้นคั่วเพื่อไปขึ้นเงินกับทางกองสลากได้
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความจำเป็นต้องขอกันตรงเลยค่ะป้าเฉลียว
ขอจ่ายไปก่อนหนึ่งล้านบาทส่วนที่เหลืออีกห้าล้านบาทเดี๋ยวจะทยอย
จ่ายเป็นเช็คบ้างเป็นเงินสดบ้างแต่ถามว่าป้าแกยอมไหม
เป็นพี่เบิร์ดพี่ต้นพี่ยอมไหม ขอสักทีเดียวเลยได้ไหมอะ
สิขอเงินก้อน มันก็ใจคอไม่ดีอะพอทยอยทยอยอย่างเงี้ยฮะ

ไม่ยอมนะคะสุดท้ายแกก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานนะฮะป้าเฉลียวแกเปิดใจกับเรา
แกบอกว่าหลังจากที่ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
ผ่านออนไลน์แล้วนะแล้วแกก็รู้ตัว
แกถูกรางวัลที่หนึ่งแต่กลับนอนไม่หลับค่ะ
เพราะมันไม่อุ่นใจไงไม่ได้กำสลากไว้ในมือ
ไม่ได้อยู่กับตัวเองใช่ไหมคะทีนี้แล้วอยู่มาวันหนึ่ง
อยู่ดีไอ้แม่ค้าขายสลากออนไลน์ท่านนั้นนะคะ
ก็มาขอจ่ายล้านเดียวที่เหลือทยอยจ่าย

บอกว่าระวังนะการซื้อสลากออนไลน์อาจจะโดนโกงได้
คราวนี้แหละค่ะกลัวในกลัวค่ะตัดสินใจไปแจ้งความเลยนะคะ

ป้าที่แม่ค้าสลากออนไลน์เสนอให้เงินป้าก่อนหนึ่งล้านบาท

ป้าบอกเอ้าใครจะไม่เอากำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะ
เอามาไว้ก่อนค่ะแกรับไว้นะคะ๑ล้านบาท
ทีนี้สุดท้ายคุณผู้ชมถามว่าเรื่องนี้จบอย่างไร
รองผู้กำกับสพบ้านเข้านะคะพันธ์ตำรวจโทเอกพลเพชรนอก

ทวงถามเรื่องเงินไปยังผู้ค้าสลากออนไลน์
ว่าทำไมไม่จ่ายเต็มจำนวน
ผู้ค้าอ้างเหมือนเดิมเลยค่ะบอกว่าตู้เซฟที่บริษัทถูกงัด
แล้วขโมยมันเอาสลากไปด้วยไม่มีต้นคั่วไปขึ้น

แต่พอตำรวจขอดูเอกสารการแจ้งความจริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าตู้เซฟโดนงัดเนี่ย เออแม่ค้าเนี่ยมีท่าทางอึกอักอึกอักมีพิรุธอะค่ะ
คือไม่ได้แจ้งความสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็ต้องมีการจ่ายเงินที่เหลือให้กับป้าห้าล้านบาท
เงินเข้าบัญชีป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล้านเดิมที่จ่ายเป็นเงินสดกับห้าล้านบาทที่โอนจ่าย

โชคดีแล้วที่ไม่เป็นมหากราบไอ้หวยอลเวงรอบใหม่
ไกลนานกว่าจะได้ใช้ตังค์ ใช่ฮะ